แต่คนนี้บอกเลยเจ้าพ่อของดิฉัน

เอาเป็นว่าดูไว้แล้วก็พิจารณากันเอาเอง
โค้งสุดท้ายสำหรับนักเสี่ยงโชคนะจ๊
เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วงบ่ายมาลุ้นรางวัลกันหน้าจอไทยรัฐทีวีของเรา
เห็งใครปังอดใจรอกันวันเดียว
พี่มนต์สิทธิ์เขาก็โพสต์รัวอีกแล้ว
จัดแน่นจัดเต็มทุกงวดค่ะงวดนี้มาเลยค่ะ
ลอตเตอรี่ชุดใหญ่อุดหนุนรัฐบาลให้ชื่นใจนะคะ
มาเป็นปึกกะว่าทีเดียวเป็นเศรษฐีหน้าใหม่กับเขาด้วยนะฮะ
ใครที่อยากจะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคตามเลขเด็ดของพี่หมดสิทธิ์
เอ้าดูกันเอาเองนะคนที่เจ็บก็เจ็บมาเยอะ

ส่วนคนที่ดีใจได้แบบกระโดดโลดเต้นได้เสี่ยงโชคกับพี่มนต์สิท
โชคดีกันไปก็แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมแต้บุญใครสูงก็ได้ไปนะจ๊ะ
อ่านะคะก็งวดนี้เดี๋ยวรอลุ้นกันใหม่แล้วกันนะคะ